ดูต่อกันที่ความน่ารักของน้าแบร์หน่อยดีกว่า คุณณเดชน์คุกิมิยะนั่นเอง นี่เวลาอยู่กับสาวๆ โดยเฉพาะน้องยาย่าเนี่ยละมุนกันไปแล้ว
สาวตัวน้อยเล่นอุคูเลเลค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะ
ก็จะได้ยินเสียงพี่ณเดชน์เขาสอนเป็นภาษาอังกฤษ
บอกว่าจับแบบนี้นะดีดทีละเส้น
สีหน้าเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจทั้งอาทั้งหลานเลยนะคะ
แฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่ายิ้มตาม
อยากจะไปซื้ออูคูเลเล่มาให้ครูณเดชน์สอนบ้างอะไรบ้าง

เล่นละครก็เลิศแถมยังเอาใจหลานสาวเก่งด้วย
ดูแล้วมันก็เป็นโมเมนต์แบบน่ารักอบอุ่นมากนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็นอกเหนือจากเสียงชื่นชมในเรื่องของความสามารถสุดปังของณเดชน์แล้วนะคะ
หลายคนเข้าไปแซวทั้งแม่แก้วทั้งณเดชน์เลยบอกว่า
เนี่ยอยากเห็นพี่ณเดชน์เนี่ยเขาก็มีเป็นของตัวเองบ้างอะไรบ้าง

อะไรให้แม่แก้วอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปคุณผู้ชม
เพราะว่าอยู่กับหลานยังละมุนขนาดนี้เลย
ถ้ามีลูกของตัวเองจะขนาดไหน
แต่ยังไงกันใดก็แล้วแต่ขอน้องยายาแต่งงานก่อนนะ

ก็ไม่ได้อยากรอนานนะยังจำอยู่ในหัวเลยตอนนี้

หมากคิมเอ่ยอะณเดชน์ยายาเอ่ยต้องไปตั้งกล้องรอทำข่าว
แถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลมันจะมีใครขึ้นบิลบอร์ดอะไรอีกไหม?
จริงรอดูเลยนะพรุ่งนี้นะคะวาเลนไทย
พอที่จะจ้างมาให้เชอรี่นี่อาจจะไม่ว่างก็ได้แล้วนะ